บันดาลโทษะตกลงกันไม่ได้
กดไปสี่นัดจังนะคะ

โอ้โหแล้วสภาพที่เสียชีวิตเนี่ยคือ
คุกเข่าแล้วก็หัวทิ่มดินนะคะ ใช่ค่ะและหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกระสุนมันเข้าที่หลังอะมันเข้าหลัง เหรอ

เข้าหัวอีกหนึ่งนัดอะเดี๋ยวให้คนก่อเหตุเขาเล่าแล้วกันว่ายิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้สดร้อนเลยนะคะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีค่ะ
ตำรวจสพวังตะเข้เนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุคนยิงกันตาย
เขาบอกที่เกิดเหตุอยู่เป็นถนนหลังสพนี่เองค่ะ
ห่างจากสพไปแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ
ตอนลงพื้นที่ไปถึงนี่ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนมารุมดูกันแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนโดนยิงตายก็มุ่งดูกัน
คนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้น
ผู้ตายคือนายสมนึกชัยแก้วอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
เขาเป็นพ่อค้าวัวควายหรือว่าที่ภาคอีสานเขาเรียกกันว่านายฮ้อยอะค่ะ
สภาพศพคือมีรอยกระสุนเข้าที่แผ่นหลังสามนัด
แล้วก็เข้าที่หัวอีกหนึ่งนัด นั่งคุกเข่าหัวทิ่มดิน
รองเท้าแตะสีดำจมกองเลือดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
งไปห้าเมตรมีกระบะอีซูซูสีเทามีลากพ่วงเอาไว้บรรทุกสัตว์ของคนตายจอดอยู่
อย่างที่บอกผู้ตายเป็นนายฮ้อยนะคะเป็นนายฮ้อยค้าวัวชื่อดังของชายภูมิด้วย
คนก่อเหตุค่ะนี่นี่รถคันนี้รถของคนตาย
ส่วนคนก่อเหตุนะคะชื่อเจรเจริญแนวอายุหกสิบสามปี
คนนี้เขาเป็นอดีตตำรวจบ้านก็ยืนรอมอบตัวอยู่
ได้คุยกับเมียคนตายนะเขาบอกว่าสามีกำลังจะไปรับวัวที่ตะมนต์ข้างเคียง
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคนตายกับคนก่อเหตุไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ
แต่คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องที่ดิน
คือคนตายเพิ่งซื้อที่ดินใหม่มาแล้วก็มีการปรับหน้าดินปรับถมถี่ดิน
มันอาจจะไปลุกล้ำในเขตของคนก่อเหตุ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยให้เจ้าของที่ดินคนเก่ามาชี้จุดแล้วว่า
ออมันถึงตรงไหนยังไงบ้างนะแต่คนเก่าเนี่ยเขาก็ไม่ยอมมา
กลัวจะไปผิดใจกับคนก่อเหตุเธอเองก็ช็อกเหมือนกันว่า
นี่สามีต้องมาตายเพราะว่าเรื่องที่ดินแค่นี้เอง
ก็คืออยากแดนทางนี้ที่เพิ่งมาซื้อใหม่เนาะค่ะแล้วยังบ่
แล้วมื้อนี้คือได้มาโดนจังซี่ บ่รู้นะคะ
ไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะเขาก็รับสารภาพ
บอกว่าเขานี่แหละเป็นคนใช้ปืน
นี่ค่ะนี่คือนายเจรนะคะเสื้อสีเทาเนี่ย
เอาปืนยิงนายสมนึกเองจริง

ตกลงกันไม่ได้เรื่องที่นายสมนึกเนี่ย
ซื้อที่ดินข้างเคียงแล้วถมดิน
ใช้รถไถปรับพื้นที่ลุกล้ำที่ดินของเขา
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นัดนายสมหมายมาเอ้ยนัดนายสมนึกมา
บอกว่ามาตกลงกันหน่อยจะเอายังไง

นายเจรเลยบอกว่าผมโมโห

เลยควักปืนสิบเอ็ดมมที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยสีเงินเงินอะ
ที่เขาพกติดตัวตลอดเวลา

แล้วก็จะยิงตอนแรกคือจะยิงใส่นายสมนึก
นายสมนึกเห็นว่านายเจรควักปืนกระบอกนี้ขึ้นมาเขาทำไงคะ

กระสุนใส่เขาสี่นัดมันเลยเข้าที่หลังไงคะ

และอีกนัดหนึ่งเข้ากลางหัวเลยค่ะ

ก็จะมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็ตายฝั่งหนึ่งก็ติดคุกนะ
คือพกปืนตลอดเวลาเลยอะ แม่
มันต้องพกตลอดเวลาแล้วใช่ไหมยุคนี้